มาตามกันต่อเรื่องของนายเปรมชัยนะครับ
จุดตั้งแคมป์ของนายเปรมชัยเป็นวันที่สอง
ก็ไปพบกระดูกขาขวาของเสือที่หายไป

ซึ่งคาดว่าเป็นจุดที่ดักซุ่มยิงเสือนั่นเองนะครับ
นายชวัดลิ้มลิขิตอักษรหัวหน้าหน่วยพญาเสือนำกำลังเจ้าหน้าที่อุทยานลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
ซึ่งเป็นจุดตั้งแคมป์พักของนายคณะของนายเปรมชัยกรณสูตรนะครับ
ผู้ต้องหาคดีล่าสัตว์ป่าต่อเนื่องกันจากเมื่อวันก่อนก็เป็นวันที่สอง
เพื่อไปหาชิ้นส่วนขาเสือดำข้างขวาที่หายไปแล้วก็หลักฐานที่ยืนยันว่าเป็นจุดซุ่มยิงเสือ
โดยใช้ชุดประดาน้ำสามคนลงไปลำห้วยประสินะครับ
เป็นรำห้วยประชินะฮะที่อยู่ห่างจากจุดตั้งแคมป์ไปสักสามสิบเมตร
พบลำไส้นะฮะลำไส้เสืออยู่ที่กลางลำห้วยครับแล้วก็พบกระดูกสองชิ้น
เป็นขาหลังติดกับสบ้าแล้วก็เป็นส่วนขาล่างติดกับอุ้งเท้าครับอยู่ที่
ริมห้วยนะฮะด้านทิศตะวันออกเมื่อนำกระดูกสองชิ้นมาประกอบกันก็เป็น
กระดูกส่วนขาขวาของเสือดำที่หายไปคาดว่าจะถูกชำแหละแล้วก็แทะกิน
นะครับแล้วก็โยนลงไปที่น้ำจากนั้นก็มีการนำส่งไปตรวจ ดี เอ็น เอ
เพื่อยืนยันว่าเป็นชิ้นส่วนของเสือดำตัวเดียวกันหรือไม่รวมไปถึงตรวจรอย
มีดหั่นด้วยเพื่อพิสูจน์ว่าเป็นมีดเล่มเดียวกันกับที่พบในแคมป์ที่พักของ
คณะของนายเปรมชัยด้วยหรือไม่นะครับนอกจากนี้ก็ยังไปพบจุดที่คาดว่าเป็นจุดยิง
เสือดำที่มีรอยกระสุนที่ต้นไม้สองจุดที่โขดหินสองจุดแล้วก็ตำแหน่งที่
ดำนั้นหนีไปนอนตายใกล้ลำห้วยปาชิห่างจากจุดชำแหละไปประมาณห้าเมตร
โดยพบมูลเสือดำจุดนั้นด้วยนะครับซึ่งข้อมูลทั้งหมดนี้ก็จะนำไปบันทึก
เอกสารเพิ่มเติมในการทำสำนวนคดีต่อไป และเมื่อวานนี้ทางเจ้าหน้าที่ก็นำ
ซากเสือดำไก่ฟ้าหลังเทาแล้วก็ชิ้นเนื้อเก้งไปเอ็กซาเรย์ที่โรงพยาบาลทอง
ผาภูมิเพื่อไปหาพยานวัตถุประกอบสำนวนคดีให้สมบูรณ์
ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงก็พบหลักฐานสำคัญเพิ่มเติมเป็นลูกปลายจากกระสุนปืนลูกซองติดอยู่ในเนื้อไก่ฟ้าหลังเทาสองเม็ดด้วยครับ